จากอุบลราชธานีไปกันที่กระบี่ค่ะ
มีชายคนหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมาในวันเกิดของตัวเอง

เห็นเห็ดโคนเกิดขึ้นมาในกระถางทูบ
วันนี้วันที่เจ็ดตุลาคมเหรอ?
ขึ้นมาเท่าไหร่เก้าดอกด้วยกันนะคะ
ก็เลยเชื่อว่าจะนำโชคลาภมาให้ค่ะ
นี่คุณพี่ท่านนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ นางสาวพันกมลวัฒนะนะคะอายุ สี่สิบ ปีค่ะ
เป็นเจ้าของบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้าทับเก้า หมู่ที่เก้า
โอ้โหเลข ตำบลคลองท่อมใต้อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
ทับเก้า หมู่ที่ เก้า ในวันนี้วันที่ เจ็ด ปี สองพันห้าร้อย
โอ้โหผมก็โยงไปได้เลย ครับ หลายตัวเลขงงแล้วนะคะ
เล่าว่าเมื่อวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิด
ในตอนเช้าจะจุดทูปไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและก็ครอบครัว
แต่กลับไปพบเห็ดโคนขึ้นอยู่ในกระถางทูบ ครับ
มาได้ยังไงนะคะหน้าหิ้งพระพุทธรูปพระพุทธชินราช
และพระโพธิสัตว์กวนอิมจำนวนเก้าดอกด้วยกันค่ะ
ก็สร้างความแปลกใจให้กับครอบครัวแล้วก็ผู้ที่พบเห็นนะคะ
ส่วนใหญ่วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานาว่าเป็นสิ่งแปลกประหลาดค่ะ

เห็ดจะไปขึ้นได้ยังไงในกระถางทูบ

และมีสปอร์ของเห็ดได้อย่างไร
ไม่แน่ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์อาจจะติดทูบมา
หรือว่าติดความชื้นจากที่ไหน

นางสาวพันกมลบอกว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าว
ไปสอบถามเพื่อนบ้านว่าทำไมเห็ดถึงมาขึ้นในกระถางทูบ
มีดอกสวยสะพรั่งเก้าดอก
และยังตรงกับเลขที่บ้านของตัวเองคือเลขที่เก้า

แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นการเกิดโชคลาภ
สิ่งมงคลให้กับครอบครัวค่ะ

วิทยาศาสตร์เราก็ชอบเราจะสองทางยังไงดี
เดี๋ยวนำกระถางทูบวันนี้ส่งให้กรมวิทยาศาสตร์